เพราะว่าเรื่องของงูมันมีมาทุกวัน

เดี๋ยวพาไปดูงูเหลือมบอกเลยว่าเป็นงูเหลือม
แต่ว่ามันไม่เหลือมธรรมดาเหลือมเหลือมทองเลย
นานจะได้เจอสีแบบนี้ทั้งที
แล้วนานคุณจะได้เห็น
งูเหลือมที่อยู่ในสภาพแบบนี้ครับ

ที่จังหวัดนครราชศรีมาที่อำเภอโชคชัย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยครับเขาได้รับแจ้งว่า
งูมันบุกที่บ้านของชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่เขาเลยมาถึงเจอกับงูเหลือมสีทอง

ดูดิล่ำบึกเลย

สิครับมันกินไก่ มันจะขย้อนเหรอคุณ เอ้ยมันจะกลืนจะกินหรือจะขย้อนออกก็ไม่แน่ใจล่ะ คือขออภัยคุณผู้ชมที่ทาน
ข้าวอยู่ตอนนี้จริงๆแล้ว

อะไรไก่ชน ไก่ชนของชาวบ้านนะไปเจอมันตอนเนี่ยกำลังจะขย้อนเข้าไปแต่พอมันเจอคนมันเห็นบริเวณรอบข้าง โอ้

คือธรรมชาติของมัน ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาถึง ก็เจอแบบนี้เข้าไป อู้ดูสิครับคุณเห็นแล้วแบบ สยดสยองนะก็ให้ดู กันไปแบบนี้เป็นภาพหาดูยากครับ ค่ะ อุ้ย เฮ้ย อืม หาดูยากแต่ไม่น่าดูอะค่ะคุณ จริงๆ
โอ้โห หวัดเสียวทองก็หายากแล้วมากระย่อนไก่ต่อหน้าต่อตาอีกอะ

เท่าไหร่รู้ไหม สองเม็ดได้ เท่าไหร่คะ อื้อฮือ ก็ยังดีอะ
กำลังดี กำลังดีขนาดพอเหมาะ พอ เหมาะ ที่จะจับ ไปปล่อย เอา เจ้าหน้าที่ เขาเจอ งูตัวนี้เขาจับเสร็จปั๊บเขาก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วล่ะ อืมก็อย่าไปแย่งอาหารคุณชนะเขาเลย นะคุณชนะเขาชอบไปหาอะไรกินในนั้นในนั้นในนั้นชอบสดๆแล้วก็กินในน้ำ